คุณผู้ชมครับดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่สุรินทร์กันก่อนเลยนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้
ครูพี่เลี้ยงเป็นครูผู้หญิงของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
เมื่อวานนี้เนี่ยสามีตามมาหาที่ที่ทำงาน
มาถึงก็มีเหตุทะเลาะนะครับแล้วก็ถูกมีดเนี่ย
ฟันจนเสียชีวิต เสียชีวิตคาศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเลย

คนก่อเหตุหลังจากก่อเหตุแล้วก็หนีกลับไปที่บ้านนะครับ
จะไปผูกคอตายนะฮะเพื่อหนีความผิด
แต่ที่บ้านเขาช่วยกันไว้ได้นี่คือที่เกิดเหตุนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนางสำรวมสุขตลับทอง
ซึ่งเขาจะเรียกกันว่าครูรวมนะฮะอายุสี่สิบห้าปีนี่นะครับ
ครูรวมนี่คือศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านอุดม
ตำบลชุมแสงอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ มีบาดแผลที่ลำคอนะครับ
แล้วก็ศีรษะนะฮะลักษณะถูกฟันเป็นแผลลึก
ตามลำตัวก็มีรอยเขียวช้ำนะครับ ใกล้ใกล้กับร่างของครูรวมเนี่ย
มีมีดพระยาวเกือบหนึ่งเมตรตกอยู่เล่มหนึ่ง
คนที่ก่อเหตุคือสามีของครูรวมนะครับ ชื่อนายสมศักดิ์นามสกุลแสนดี
หรือว่าในศักดิ์นะฮะอายุสี่สิบห้าปี
นี่คนนี้นะครับในศักดิ์เป็นสามีของครูรวม
ครูรวมเนี่ยเพิ่งแต่งงานกับในศักดิ์ได้แค่สามเดือนนะครับ
พอเข้ามาที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กดูมีดนี่ฮะมาฟันภรรยาจนเสียชีวิตแล้วเนี่ย
ในศักดิ์ก็หนีกลับไปที่บ้าน ขณะเดียวกันก็ส่งข้อความไปหาญาติ
บอกว่าผมฆ่าเมียตายที่โรงเรียนเดี๋ยวผมจะผูกคอตายตาม
นี่ฮะสุดท้ายเนี่ยญาติเขาก็ตามไปช่วยไว้ทันนี่ข้อความเห็นไหมครับ
บอกผมฆ่าเมียตายที่โรงเรียนเดี๋ยวผมจะผูกคอตายตามแล้ว
ญาติก็ถามกลับมาบอกคืออะไร นี่ แล้วเขาก็มีด่ากลับมาด้วย
หลังจากทราบเหตุตอนส่งข้อความนั้นสิบแปดนาฬิกา
สิบเก้านาฬิกานั้นเรื่องชัดแล้วเห็นไหม เขาก็ด่ามาเลยนะฮะ
บอกไปฆ่าน้าเขาทำไม ท่านผู้ชมครับ วันนี้เราลงพื้นที่ไปนะฮะ
คนก่อเหตุตอนนี้ยังอยู่โรงพยาบาลนะครับยังเจ็บหนักอยู่เพราะว่า
ไปผูกคอตาย แต่คนไปช่วยไว้ทัน เราได้เจอกับลูกชายสามคนของครูรวมนะฮะ อ่า
ส่วนนี้คือภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับสิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีเมื่อวานนี้เห็นไหมฮะ
ก่อนจะส่งข้อความไปบอกญาติว่าจะผูกคอตายตอนสิบแปดนาฬิกา
นี่คือตอนที่ในศักดิ์เนี่ยก่อเหตุแล้วนะครับทำร้ายครูรวมจนเสียชีวิตแล้ว
ขับรถกระบะ สีขาวคันนี้เนี่ยมุ่งหน้ากลับบ้านตัวเองนะครับ โดยเปิด รถกระจกรถเนี่ยลงทั้งสองข้าง
ขับผ่านกล้องวงจรปิดหน้าบ้านหลังนี้ไปด้วยความรวดเร็ว ตรงนี้ก็ อยู่ห่างจากเป็นภาพของร้านค้าในบ้านภูดินนะฮะ
กิโลเมตรนี่เปิดกระจกเอาไว้อย่างนี้ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ ไปถึงบ้านก็จอดรถแล้วก็มุ่งไปผูกคอตายเลย
วันนี้ลูกชายสามคนของครูรวมนะฮะเป็นลูกชายที่เกิดกับสามีเก่านะครับ
คนนี้คนโตอายุ๒๗คนกลางอายุ๑๘คนเล็กเพิ่งอายุ๑๔
ไปรับศพแม่ที่โรงพยาบาล หลังจากชนะสูตรตามขั้นตอนเรียบร้อยแล้ว
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้
พอเห็นร่างแม่ทั้งหมดก็จุดทูบร้องไห้ญาติพี่น้องก็ร้องไห้กันนะครับท่านผู้ชมครับ

ทางลูกทางครอบครัวก็รับศพครูรวม ไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดบุรณะบ้านผางนะครับ
มาถึงวัดก็มีพิธีรดน้ำศพ
ลูกชายคนกลางของครูรวมนะครับอายุสิบแปดปี
บอกว่าเสียใจมาก เขากำลังจะเรียนจบมหกอยู่แล้ว
แม่อยากเห็นเขาใส่ชุดทหารอากาศ ทำไมแม่ไม่อยู่รอดู
แม่ที่จะเป็นให้แล้วไงแม่ ที่จะจบมหกแล้วแม่นี่แค่ไม่กี่เดือนนี่เองแม่ จะเป็นให้แล้วไงแม่ แม่บอกว่าอยากให้ใส่ชุดไงแม่ ว่าชุดมันเท่แม่ไม่รอ
ก่อน ที่จะเป็นให้แล้วไงแม่ จะหาหน้ากากที่จะเป็นให้ แม่ ขอแล้วแม่ ก็ไว้ตึกเป็นเอกระดับแม่ เออ เด็กไม่ตรา
ก่อนหมอ
เห็นแล้วก็เศร้านะฮะค่ะคือมูลเหตุเบื้องต้นเนี่ย
คาดว่าเกิดจากความหึงหวงเพราะว่าในศักดิ์คนก่อเหตุเนี่ยเขาขี้หึงมาก
แต่จะด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่ คุณไม่มีสิทธิ์ไปพิพากษาชีวิตเขาใช่ไหม

ไม่ว่าเขาจะไม่รักเรา หรือเราจะไม่รักเขาหรือจะอะไรยังไงก็แล้วแต่
นี่เห็นไหมเขายังมีลูกอีกสามคน แล้วคุณก็คิดง่ายว่า คุณจะไปผูกคอตาย
เพื่อหนีความผิดหรือเพื่อจะตายไปด้วยกันก็แล้วแต่คุณจะตายก็ตายไปคนเดียวสิ
คุณจะไปเอาชีวิตเขาทำไมเขามีญาติพี่น้องมีครอบครัวมีลูกอีกสามคนที่ต้องดูแลเห็นไหมฮะ
ท่านผู้ชมครับ ผู้สื่อข่าวของเราไปที่บ้านของครูรวมนะครับ
ซึ่งก็เป็นบ้านที่อยู่กับในศักดิ์คนก่อเหตุนั่นแหละเพิ่งแต่งงานกันได้สามเดือน
ได้คุยกับ ญาติญาตินะครับก็ทำให้ทราบว่าในศักดิ์กับครูรวม แต่งงานกันสามเดือนนะ
ลูกชายสามคนเป็นลูกที่เกิดกับสามีเก่าของครูรวม ซึ่งก็เลิกกันไปสิบกว่าปีแล้วนะครับ
ตัวในศักดิ์เนี่ยเป็นคนขี้หึงโมโหร้าย ตั้งแต่มาอยู่กินกับครูรวม
มักมีเรื่องทะเลาะแล้วทำร้ายร่างกายครูรวมอยู่เสมอ
วันเกิดเหตุเมื่อวานนี้ในศักดิ์ มีปัญหาทะเลาะแล้วก็ทำร้ายร่างกายครูรวมอีกนะฮะ
จนกระทั่งครูรวมเนี่ย ออกมาจากบ้านไปทำงาน ในศักดิ์ก็ตามไปที่โรงเรียน นะ

ถึงเวลาเลิกเรียนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
ในศักดิ์ก็เข้าไปหาครูรวม แล้วคงมีการทะเลาะกันอีก
ในศักดิ์ก็เอามีดเนี่ย ฟันครูรวมจนเสียชีวิต
แล้วก็ขับรถหนีกลับมาที่บ้าน เพื่อมาผูกคอตาย
คือทางญาติพี่น้อง เขายืนยันว่าเขาไม่ให้อภัยอย่างเด็ดขาดนะครับ
นี่นะฮะตอนที่ในศักดิ์ไปผูกคอตาย
แต่เขามาเจอญาติญาติฝั่งในศักดิ์นี่เขามาเจอกันก่อนนะฮะ
เขาเลยไปเอาตัวลงมานะครับ
ตอนนี้ยังอยู่ห้องไอซียูที่โรงพยาบาล
ญาติญาติเขายืนยันว่าไม่ให้อภัยอย่างเด็ดขาดนะครับ
อยากให้ในศักดิ์เนี่ย ได้รับโทษ
หรือได้รับกรรมแบบตายตกไปตามกัน

นี้เราเลยอยากจะให้เจ้าที่
ให้เจ้าหน้าที่ทำยังไงก็

ถ้าสมมุติว่าเขาจะมาขอเข้ามาร่างผู้เสียชีวิตเนี่ย

ก็คือเราไม่ยอม ไม่ยอม เอาเรื่องถึงที่สุดเลย
อยากให้มันเป็นคน อยากให้มันรับกรรมเหมือนเรา
ถ้าเขาจะมาขอเข้ามาแม่เราเนี่ยเราให้อภัยเขาไหมลูก
ญาติญาติครูรวมนะฮะลูกชายครูรวม ล้วนแต่ยืนยันว่าไม่ให้อภัยและไม่ต้องมาขอขมาศพนะฮะ
สำหรับการก่อเหตุการกระทำของในศักดิ์
วันนี้คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้

จุดเกิดเหตุนะครับ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านอุดมที่ตำบลชุมแสงอำเภอจอมพระ
นะครับคือผู้ใหญ่บุญรอด ผู้ใหญ่บุญรอด
บอกว่าครูรวมกับในศักดิ์เนี่ยเขา คบหากันมา
ระยะหนึ่ง แต่เพิ่งแต่งงานกันได้สามเดือน
ก็มีปัญหากันมาตลอดนะฮะเพราะว่าในศักดิ์เนี่ยขี้หึงโมโหร้าย
ชอบทำร้ายร่างกายครูรวมทำร้ายมาหลายรอบแล้วด้วย
หนักที่สุดเนี่ยคือก่อนที่จะแต่งงานกัน ในศักดิ์เนี่ยถึงขั้นบีบคอครูรวมในรถนะฮะ ค่ะ
จนตอนนั้นเนี่ยผู้ใหญ่บ้านเนี่ย ได้รับแจ้งจากชาวบ้านก็ไปช่วยกัน
แล้วก็ต้องเรียกในศักดิ์มาตักเตือน ในศักดิ์ก็รับปากว่าจะไม่ก่อเหตุอีก
ส่วนครูรวมตอนนั้นก็ยืนยันว่าจะไม่คบหากับในศักดิ์อีกนะครับ
แต่ไปมาเนี่ยกลายเป็นว่าทั้งคู่เนี่ยแต่งงานกัน
นายศักดิ์ก็เอาสินสอดหกหมื่นบาทมาขอครูรวม
ซึ่งตอนนั้นครอบครัวครูรวมก็ไม่มีใครเห็นด้วยหรอก
ไม่อยากให้แต่งงานกับในศักดิ์ เพราะในศักดิ์มีประวัติไม่ดี
มีเมียมาหลายคนแล้วเคยมีประวัติบีบคอเมียเก่ามาก่อนด้วย
ครูรวมกับในศักดิ์แต่งงานกันไปแล้วเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าก็ยังมีปัญหากันอยู่
ผู้ใหญ่เองยังเคยบอกครูรวมเลยว่าคือถ้าไม่ไหวจริงเนี่ย
ว่าถูกทำร้ายร่างกายบ่อยมากเนี่ย เลิกกับในศักดิ์หรือว่าหนีไปอยู่กรุงเทพเลยไหม
ไปหางานทำที่อื่นเลยแต่ครูรวงไม่ไปนะฮะเพราะว่าห่วงงานห่วงลูกนะครับ
แล้วยังต้องหาเงินใช้หนี้ด้วย เรื่องที่เกิดขึ้นมาจากเรื่องหึงหวงอย่างเดียวนะครับ
ผู้ใหญ่บอกนะครับเพราะว่าครูรวมเนี่ย มีทีท่าที่อยากเลิกกับในศักดิ์ แต่ในศักดิ์เนี่ยไม่ยอม
เพราะความรักไม่อยากให้เสียให้กับคนอื่นอย่างเงี้ยผมว่าผมมองอย่างนี้นะ คือยังไง
มึงต้องตายแล้วไม่ให้ไม่ให้ใครได้นะพูดง่ายนะไม่ให้เลย
คือแม้แต่เขาว่าอย่างกับพระอีกอย่างเงี้ยก็ไอ้ศูนย์อยู่ที่วัดเนาะ
บางทีเขาก็บอก มึงมีชู้กับพระด้วยอย่างนั้นอย่างนี้ นี่พูดถึงขนาดนั้น

ระแวงไปหมดใครคุยอะไรก็ระแวงหมด
เวลาที่ครูรวมเครียดหรือว่ากลุ้มใจนะครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ใหญ่บุญรอดบอกว่าก็มักจะส่งข้อความมาปรึกษาผู้ใหญ่บ้าน
อย่างก่อนเกิดเหตุ๑วันเนี่ยคือสิบสามมิถุนายนนี่ตอนบ่าย
นะฮะเห็นไหมฮะ ครูรวมนี่ ส่งแชทมาระบายความรู้สึกกับผู้
ใหญ่บ้านแบบยาวเหยียดเลย บอกเหนื่อย เห็นไหมฮะ บอกว่าเหนื่อยนะครับบอก
ในศักดิ์มากวนที่ทำงาน จนเด็กเนี่ยตื่นมาร้องไห้ แล้วก็
ระบายความทุกข์ บอกชีวิตไม่มีความสุข พลาดที่เลือกเส้นทาง
แล้วยังด่าทอทำร้ายร่างกายอีก นี่ครูรวมนี่ส่งข้อความมาเห็นไหมฮะ
บอกผู้ใหญ่บ้านบอกมันเหวี่ยงหนูโดนโหนกแก้ม

สุดท้ายเนี่ย เธอบอก ไม่รู้จะฝืนอยู่ทำไม
อยู่ไปก็ไม่มีความสุขนะครับ
ถ้าย้อนไปดูข้อความแชทไลน์ก่อนหน้านี้นะครับ
พบว่าเมื่อช่วงปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
ครูรวมเนี่ยแชทไปหาผู้ใหญ่บ้านนะฮะหลายครั้งนะครับ
ก็เหมือนเดิมฮะคือไประบายทุกข์นะครับ
แล้วก็บอกว่าถูกในศักดิ์ทำร้ายร่างกาย

จนถึงวันที่สิบสามมิถุนายนก่อนเกิดเหตุ

ค่ะ ท่านผู้ชมครับส่วนในศักดิ์นะฮะ

ขับรถกระบะจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจุดเกิดเหตุ

เพื่อไปผูกคอตายในสวนมะม่วงของญาติ
จังหวะตอนที่ขับรถกลับไปนะบ้านตัวเองนะครับ
พ่อของในศักดิ์บอกว่าเมื่อวานนี้

ในศักดิ์ขับรถกระบะมาจอดที่บ้าน
ลงจากรถมานี่เจอพ่อเนี่ย
บอกพ่อว่าฝากลูกสาวด้วยนะ
เป็นลูกของนายศักดิ์ที่เกิดกับเมียเก่า
บอกพ่อเสร็จเดินไปหาแม่
แม่อยู่บ้านอีกหลังหนึ่งอยู่ใกล้กันนะฮะ
บอกแม่ว่าเครียดเครียดมาก

นี่แล้วในศักดิ์ก็เดินออกไป
พ่อในศักดิ์บอกทีแรกยังคิดว่าลูกชายเนี่ยพูดเล่น
ก็ทิ้งระยะอยู่สักสองสามนาที
เห็นเงียบไปก็เลยเดินตามไปดู
นี่ฮะ ที่ต้นมะม่วงในสวนของญาติญาติแถวบ้านนั่นแหละ
ลูกชายผูกคอตายอยู่
ก็เลยช่วยลงมานะครับ
ก็มานอนอยู่อะนี่เชือกนี่เห็นไหมฮะ

แล้วเขาก็แจ้งเจ้าหน้าที่พาตัวส่งโรงพยาบาล

พ่อของในศักดิ์บอกว่าลูกชายเนี่ยรักครูรวมมาก
ถึงขั้นเคยบอกว่าถ้าครูรวมเป็นอะไรไปเสียชีวิต
แต่พ่อของในศักดิ์เขายืนยันนะเขาบอก
ที่ผ่านมาเขาเคยเห็นลูกชายกับลูกสะพ้ายทะเลาะให้เห็นแค่ครั้งเดียว
ตอนนั้นเนี่ยลูกชายบอกว่าเห็น ฝ่ายหญิงเนี่ยไปเล่นโทรศัพท์มือถือตอนกลางคืน

แต่ฝั่งบ้านครูรวมบอกหรือผู้ใหญ่บ้านบอกอันนั้นมันเยอะมาก
อันนั้นพ่อกับแม่ของในศักดิ์เขาคงไม่เห็น

พ่อของในศักดิ์บอกว่า ก็ต้องปล่อยให้ลูกชายเนี่ยรับโทษไป

ต้องรับกรรมในสิ่งที่ตัวเองเนี่ยก่อเอาไว้ ถามอยู่อย่าถามอยู่ถามว่ามึงทำไมถึงไปทำอย่างนี้ลูกฮะเออพ่อ เลี้ยงมึงมานี่มันไม่ไม่ได้ให้
ไม่ ไม่เลย ครับ มันทำกับขัดข้อ ก็ให้รับกรรมของตัวเองไป
คนนั้นรับไป คือตอนนี้ไม่ว่าจะอยู่โรงพยาบาลอยู่นะฮะสำหรับ

คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ